ลือกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะข้ามปีนี้เฉลยสักทีตกลงแล้วเป็นใครสำหรับคู่รักนะคะ
นางเอกกับไฮโซท้ายที่สุดรักล่มไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ
ออกโรงเคลียร์ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะสำหรับปูปรายาหลังจากถูกพุ่งเป้า
ว่าเป็นนางเอกล้มงานแต่งเป็นเพราะแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวรวยแต่รวยไม่จริงค่ะ
แถมจัดฉากคุกเข่าขอแต่งงานเองซะด้วยปูยอมรับนะคะว่าเธอนั้นถอนมั่นกับแมทธิวจริงค่ะ
เป็นเพราะว่าเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายขึ้นส่วนสภาพจิตใจของเธอตอนนี้
รู้สึกผิดต่อฝ่ายชายนะคะที่ต้องมาเจอข่าวแง่ลบไปกับเธอด้วยค่ะแล้วก็บอกเลยว่าที่เลิกรากันไปในครั้งนี้เนี่ย
เธอเองก็ยังคงรักแมททิวอยู่แต่รักแบบไม่อยากจะกักเขาไว้แล้วค่ะ
ส่วนข่าวที่เมคขอแต่งงานปูปรยาก็ตอบแบบชัดๆเลยนะคะว่าหากว่าเมคจริงจะขอทำให้มันหรูหรากว่าที่เห็นอีกค่ะ ในโรงแรมมีแบรนด์เล่นมีแบบกุหลาบตกใส่
ชุดลาตีแต่งหน้ามีพี่ป้อมแต่งหน้าปูไปรเมคคือเวนิสอิตาลีค่ะพูดเลยบนเรืออะไรอย่างเงี้ยที่ปูคืนแหวนเข้าไปแล้ว ปูไม่จำเป็น
ซื้อแหวนตัวเองเพราะตอนนี้ปูยังมีปูยังมีผลงานค่อนข้างมีโฆษณามีอาชีพ ที่การแต่งงานของปูอะมันจะเปลี่ยนความรับผิดชอบในชีวิตปูเขาไม่ได้ยื้อพี่เพราะ
เขาเป็นผู้ชายที่มีศักดิ์ศรีเขาเห็นแรงกดดันชีวิตปูถ้าเขารอปูเขารอโดย โดยปูไม่ใส่แหวนก็ได้ เขาจะได้มีอิสรภาพของเขาปูรักเขาเกินที่จะกัก
เขาพี่เรารักใครจริงเราต้องปล่อย ด้วยงานภาระหน้าที่ของเธออย่างที่เป็นอาสา ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็เยอะพอควรแล้วนะคะต้องเดินทางไปต่างประเทศ
ศเดินข้ามทวีปเลยก็ว่าได้นะคะก็งานคงจะเยอะอย่างที่เธอบอกไปถ้าเกิดว่ารักเธอจริงรอเธอได้เนี่ยก็ปล่อยให้เขาไปแบบที่ไม่มีแหวนดีกว่าไม่มีพันธะผูกพันกันนะคะ เรื่องของเวลาด้วยเนาะก็เป็นรักทางไกล